ของหนูน้อยเนี่ยก็อยากให้คุณผู้ชมได้ดู
เพราะน้องหนูเนี่ยเขาพกพาความสามารถมาแสดงให้เราได้ชมกันแบบเต็มเปี่ยมเต็มที่
จะมีใครน่ารักแค่ไหนไปดูกันเลยจ้า
พาคุณผู้ชมไปดูเรื่องราวเกี่ยวกับหนูน้อยที่พกพาความสามารถมากันเต็มเปี่ยม
น้องเขาเก่งด้านไหนบ้างไปติดตามกันเลยครับ
เริ่มกันที่น้องออร่าแม่ค้าขายไก่แจ้ญี่ปุ่นวัยเจ็ดขวบสุดน่ารัก
นี่คือลีลาการขายชั้นเซียนของน้องออร่าแม่ค้าฟันน้ำนมวัยเจ็ดขวบ
ที่รับบทแม่ค้าคอยอธิบายความรู้เรื่องไก่แจ้ญี่ปุ่น
ให้แก่ลูกค้าที่เข้ามาสอบถามสร้างรอยยิ้มให้แก่ผู้พบเห็น
และยังช่วยสร้างรายได้ให้แก่ครอบครัวในช่วงปิดเทอมภาคฤดูร้อนอีกด้วย
โดยน้องออร่าเด็กนักเรียนชั้นมสองใช้เวลาว่างในช่วงปิดเทอม
มาช่วยคุณพ่อขายไก่แจ้ญี่ปุ่นที่ตลาดนัดต้นไม้และสัตว์เลี้ยงริมถนนราชวงศ์
จนลูกค้าทุกรายต้องแวะเข้ามาดูไก่แจ้ญี่ปุ่น
ซึ่งน้องออร่าได้ให้ความรู้เรื่องไก่แจ้ญี่ปุ่นอย่างฉะฉานชัดถ้อยชัดคำ
คุณเฉลิมพลแก้วเทพคุณพ่อของน้องออร่าเล่าว่า
เดิมที่บ้านเลี้ยงไก่แจ้แฟนซีญี่ปุ่นไว้ดูเล่น สี่ถึงห้า ตัว
แต่ทุกวันนี้ได้แพร่พันธุ์จนมีมากถึงห้าสิบกว่าตัว
เขาจึงเกิดไอเดียนำไก่แจ้แฟนซีญี่ปุ่นมาขายที่ตลาดนัด
โดยมีน้องออร่าได้ขอมาช่วยคุณพ่อขายไก่แจ้ด้วยตัวเอง
น้องออร่าชอบสักถามข้อมูลเกี่ยวกับไก่แจ้ญี่ปุ่น
จนสามารถจดจำรูปร่างหน้าตาและข้อมูลต่างได้อย่างแม่นยำ
คุณพ่อจึงมอบหน้าที่ให้น้องเป็นแม่ค้า
คอยอธิบายข้อมูลลูกค้า
ส่วนคุณพ่อแค่แพ็คไก่ส่งให้ลูกค้าเพียงเท่านั้น
ไก่แจ้ญี่ปุ่นมีสนุนราคาตัวละ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ บาท
โดยตลาดนัดต้นไม้สัตว์เลี้ยงถนนราชวงศ์
จัดให้มีขึ้นทุกวันที่สิบหกของเดือน
ลูกค้าที่อยากชื่นชมความน่ารักของน้องออร่า
หรือต้องการซื้อไก่แจ้แฟนซีญี่ปุ่นที่สวยแปลกตา
สามารถแวะเวียนเข้ามาอุดหนุนกันได้นะครับ
ต่อกันที่อาจารย์ศักดิ์ลายรุ่นจิ๋ววัยสิบขวบ
ที่สามารถอ่านอัคระภาษาขอมได้ตั้งแต่ห้าขวบ
มากันที่อาสมเทพมุณีดาบท
ตั้งอยู่เลขที่ สามสี่ห้า บ้านดงพอง หมู่
สิบตำบลศิลาอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น
ทางอาจารย์อ้นเทพมุณีดาบทเจ้าของสำนัก
กำลังนั่งดูการศักยันต์ก่อนลงอาคม
ที่เด็กชายนักรบสุขสุขศรี
หรือน้องปืนอายุสิบขวบซึ่งเป็นลูกชาย
มีความชื่นชอบในเรื่องของอัคระขอม
และการศักยันต์ตั้งแต่เล็กและอ่านอัคระภาษาขอม
ออกทั้งหมดตั้งแต่อายุห้าขวบ
สำหรับลายศักยันต์ที่น้องปืนกำลังศักดิ์อยู่นั้น
คือยันครูเสือนอนกินเป็นวิชาเอกของสำนัก
ช่วยเสริมดวงและโชคลาภในการประกอบอาชีพ
ทำมาค้าขายให้ค้าขายง่ายการเงินคล่องตัว

ก่อนที่อาจารย์อ้นจะทำการครอบครู
เพื่อทำพิธีปลุกเสกยันตามพิธีกรรมของสำนัก
โดยน้องปืนบอกว่าที่มาศักยันต์นั้น

เพราะว่ามีความท้าทายดี
โดยคุณพ่อจะเรียกมาศักดิ์เอง
แล้วบอกว่าถ้าศักดิ์สวยจะพาไปศักดิ์ที่ต่างประเทศ

และที่สำคัญการศักยันต์นั้น
สามารถช่วยฝึกสมาธิไปใช้ในชีวิตประจำวันได้
อีกทั้งยังใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์อีกด้วย